มาคุณค่ะพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือแล้ว
ไปดูเหตุการณ์สุดระทึกนี้กันหน่อยสำหรับใครที่เป็นธาตุน้องแมวเนาะ

อุ้ยไปแล้วลูกคุณดูดิ
เป็นภาพที่สะเทือนใจคนรักแมว
คือมันรัดงูแน่นมาก

แต่แต่งูงูมันก็โดนแมวรัดหรือเปล่า

คุณคือมันรัดแมวแน่นมาก

คือต้องการแค่ว่าจะให้มันคลาย
ไม่ได้อยากจะฆ่าหรือทำร้ายมันนะ
เพราะว่าถ้าไม่เอาไม้ตีมันคงจะไม่ปล่อย

พยายามฟาดฟาดฟาดไปที่งู
เพราะว่ามันคือตามวิถีของงูหลามอย่างนี้

ใช่ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยคนดีนะ

แล้วมันมาแอบอยู่ที่แอบกิน
เป็นพวกชอบแอบแอบกินกินเงียบอะมา กินอยู่ที่หลังถังขยะมุมอับสายตาก็ใช่ไงแต่ดีที่มีคนมาเห็นอย่างที่บอกชาว เออใช่มันเป็น พฤติกรรมของมัน
บ้านเขาก็เลยช่วยได้นะคะชาวเน็ตเขาก็มาแบบชื่นชมที่ว่าเออชาว บ้านหัวใจกล้ามากมาช่วยน้องแมวได้แล้วคุณดูนะดูไปดูมางูไม่ได้เล็กเลยอะตัว น่าจะสักสองสามเมตรอะ โอ้แล้วไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นโพรงของงูหรือเปล่า เออ ใหญ่ เนาะ
ให้เจ้าหน้าที่เขามาจับ พฤติกรรมแมวมันเป็นอย่างนี้นะ